คุณผู้ชมคะไปดูอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในหลากหลายพื้นที่กันหน่อยนะคะ
เริ่มที่กรุงเทพมหานครก่อนเลยเมื่อคืนนี้ค่ะ
มีอุบัติเหตุรถสองแถวส่งคนงานพลิกคว่ำนะคะ
ตกร่องกลางถนนวิภาวดีผู้บาดเจ็บเนี่ยเกือบยี่สิบรายเลยค่ะ
เนี่ยค่ะบนถนนวิภาวดีที่กรุงเทพมหานครนี่แหละนะคะ
สภาพเห็นแบบนี้เลยรถสองแถวหกล้อรับส่งคนงานค่ะ
เสียหลักตกลงไปในร่องกลางระหว่างสะพานข้ามแยกสุทธิศา
ในช่องทางด่วนแล้วก็ช่องทางคู่ขนานราวสะพานเหล็กเนี่ยหักเลยนะคะ
ปูนก็แตกท้ายรถก็ห้อยค้างอยู่บนราวสะพานในช่องทางด่วนค่ะ
ส่วนหัวรถหักบิดออกจากตัวกระบะคนขับและคนงานเนี่ยนะคะ
ได้รับบาดเจ็บกันไปเล็กน้อยสิบแปดคนทั้งหมดนะคะ
สาเหตุการเกิดอุบัติเหตุตอนนี้ตำรวจอยู่ระหว่างสอบปากคำคนขับรถค่ะ อีกหนึ่งเหตุการณ์เกิดขึ้นที่พระนครศรีอยุธยาบนถนนสายเอเชียนะคะ
หลักกิโลเมตรที่สิบหก มีไฟไหม้ค่ะลุกไหม้รถกระบะสีขาวที่จอดอยู่ริมถนน
ตำรวจทางหลวงต้องปิดการจราจรสองช่องทางเพื่อให้รถดับเพลิงเข้าควบคุมค่ะ
ใช้เวลาประมาณสักสิบห้านาทีก็สามารถควบคุมสถานการณ์ได้ คนขับรถกระบะบอกว่า
เขาเนี่ยขับมาถึงบริเวณที่เกิดเหตุอยู่ได้กลิ่นน้ำมันรถ
แล้วก็ได้ยินเสียงระเบิดดังขึ้นที่ใต้เบาะค่ะเลยรีบจอดรถ
จากนั้นกลุ่มควันแล้วก็ไฟเริ่มลุกไหม้ที่ตัวรถของเขา
เขาก็เลยรีบเปิดประตูวิ่งหนีตายออกมาแล้วก็รีบแจ้งเจ้าหน้าที่
ปิดท้ายที่กระบี่ค่ะเนี่ยค่ะกล้องวงจรปิดจับภาพ
นาทีชายอายุสามสิบสี่ปียืนอยู่ข้างทาง
แล้วพอมีรถคันสีแดงวิ่งมา เขาก็วิ่งตัดหน้ารถออกมาเลยนะคะ
บาดเจ็บสาหัสแล้วก็เสียชีวิตด้วยจุดเกิดเหตุเป็นถนนเพชรเกษม
ช่วงกระบี่อ่าวลึกบ้านในช่องในตำบลทับปริกค่ะ
ทราบชื่อผู้เสียชีวิตก็คือนายธนัทธนันธนิรัตนัชชา
อายุสามสิบสี่ปีเป็นสาวประเภทสอง
ตำรวจเจ้าของท้องที่บอกว่าเดี๋ยวจะเอาภาพกล้องวงจรปิดเนี่ย
ไปประกอบสำนวนคดีแล้วก็เชิญญาติผู้ตายมาสอบสวนอีกครั้ง
ว่าผู้ตายมีอาการเครียดหรือว่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่า